คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยหลายโรงเรียนเปิดเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยพอเวลาลูกเลิกเรียน

เพราะพ่อแม่จะต้องรูกรูกันเข้าไปเพื่อรับลูก
แล้วถ้าหน้าโรงเรียนมีคนมาปลาระเบิด

อย่างแรกใครจะไปคิดว่ามันคือระเบิด
เริ่มเดินกันขวักขวายและเริ่มคิดแล้วว่า

ส่วนคลิปที่สองก็เป็นคลิปที่หน้าโรงเรียนเมื่อกี้แหละฮะ
ที่เห็นวัยรุ่นเขาวิ่งไล่ตีกัน

ผู้ปกครองกำลังจูงเด็กอยู่เลย
กำลังจะพาเด็กกลับบ้านเห็นข้างหน้าโรงเรียนไหมฮะ

คุณครูประกาศเอาเด็กเข้ามาเด็กเข้ามา

แล้วเป็นจังหวะความวุ่นวายที่ต้องบอกว่า
เนี่ยเด็กก็พยายามวิ่งและนั่งกลุ่มวัยรุ่นเห็นไหมคะ

กวดกันไล่กวดกันอ้าวอาวุธมาเต็ม

โอ้โหคือยังเดินไปอีกอะค่ะ

ถืออาวุธมาวิ่งมาจะไล่กลุ่มพวกนี้
กลุ่มพวกนี้ก็เลยต้องหนีเข้าโรงเรียน

ก็เป็นคลิปที่อาจจะได้ยินแค่เสียง

เรียกเด็กแล้วก็เรียกชาวบ้านแถวนั้น

อ่าทั้งชาวบ้านและนักเรียนต่างวิ่งกันวุ่น

บางคนบางกลุ่มวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในโรงเรียน
เพราะกลุ่มวัยรุ่นที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ปาระเบิดใส่กันคือจะมาตีกันนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เย็นเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนกลาโหมอุทิศอำเภอเมืองนนทบุรี
โชคดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่เกิดเหตุบนถนนเนี่ยมีรอยเขม่าวควันเต็มไปหมดเลย
สก๊อตเทปสีดำมีก้อนหินอีกต่างหาก
และเหล่านี้คือชิ้นส่วนประกอบระเบิดกระจายอยู่เกลื่อนพื้นถนนนะคะ ค่ะ
คุณครูของโรงเรียนแห่งนี้บอกแบบนี้ว่า
จังหวะตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่โรงเรียนเนี่ยเลิกเลย
นักเรียนกำลังกลับบ้านได้ยินเสียงดังตุ้ม

พอเสียงระเบิดมันดังมันก็มีกลุ่มควันฟุ้งกระจายขึ้นมา
ทุกคนวิ่งหนีกันจ้าละวัน
แต่ครูบอกข้อมูลมาข้อมูลหนึ่งฟังแล้วน่าตกใจ
เหตุการณ์นี้เกิดลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง
แล้วบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ

เอาจริงคุณผู้ชมคะเราเคยรายงานข่าว
เมื่อไม่นานมานี้มีวัยรุ่นยกพวกไล่ปลาระเบิด

แล้วตอนนั้นจำได้ไหมเขาวิ่งหนีหลบกันเข้าไปในวัดตอนนั้น
โอ้งานนี้เนี่ยสร้างความหวาดภาวะให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ โอ้หน้าโรงเรียนด้วยนะครับ